สวัสดีค่ะ ต้อนรับ คุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดี ค่ะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข่าวลือที่ว่าสาวเจนี่เตรียมจะแต่งงานเนี่ย

แต่ว่าการปรากฏตัวในงานอีเวนต์ของสาวเจนนี่เนี่ย
ฟ้าแลบฟ้าร้องยิ่งกว่า ฟ้าผ่าหรือเปล่า
ปรากฏตัวแบบแป๊บเดียวแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น
แล้วก็หายตัวไปนักข่าวเนี่ยเตรียมเจาะไมค์จะสัมภาษณ์ค่ะ
ถึงประเด็นข่าวดีว่าเออมันจะมีจริงหรือเปล่านะคะ
สำหรับหลายคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอว่าเจนนี่เนี่ย
เตรียมที่จะสละโสดรอบที่สองในปลายปีนี้จริงหรือไม่
แต่งานนี้บอกเลยว่านักข่าวรอเกอร์จ้า
เพราะว่าสาวเจนี่เนี่ยมาแชะในงานอีเวนต์
งานนี้ที่เป็นเพื่อนของเธอเนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้น

แต่แม้ว่ากล้องใหญ่เราจะตามไม่ทัน
แต่นักข่าวของเราค่ะเด็ดกว่านั้น
อาศัยความไวเฉพาะตัวติดสปีดตามไปเก็บภาพ

งานนี้นะคะนอกจากจะไม่ได้ถามเรื่องแต่งชัวร์รอบสอง

อย่างเจนนี่กับคริสเนี่ยสองสาว
สมาชิกแก๊งนางฟ้าร่วมเฟรมกันไง
ทั้งที่ทั้งคู่มางานเดียวกันแท้เลย
ก็ปล่อยให้เป็นปริศนาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่
เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไงมันคลุมเคลืออยู่นะ
เออแต่ได้ยินข่าวมาว่าทั้งคู่เนี่ยไม่กินเส้นกันมานานแล้ว

แล้วเนี่ยวันนั้นก็ไม่ได้เห็นว่าเจนนี่กับคริสเนี่ยถ่ายรูปด้วยกัน
ทั้งที่ไปงานเดียวกันแท้เลยนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าเจนนี่ไม่ได้ชิ่งสื่อ
ไม่ได้สวมบทเป็นนินจาแวบหายได้
สาวเจนนี่เนี่ยเขาโพสต์ภาพว่า
ไม่ได้ไปร่วมงานอีเวนต์ในฐานะดาราค่ะ
แต่ที่เธอไปเนี่ยเธอไปร่วมยินดีกับเพื่อนเฉย
แถมเธอต้องรีบไปทำงานต่ออีกที่หนึ่งด้วยเท่านั้นเอง
ก็อาจจะกลบกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือกันได้

ก็เป็นไปตามนั้นอย่างที่เจนี่เขาเคลียร์ไปนะคะ
แต่ถึงแม้จะยังไม่ได้คำตอบจากปากของเจนี่

เปิดใจผ่านเมเนเจอร์ออนไลน์
ว่าทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์มาจากการออกกำลังกายคือมีไลฟ์สไตล์คล้ายกันไง
ต่างฝ่ายต่างเติมเต็มกันและกันแถมยังเอ่ยปากชมด้วยนะว่าเจนี่เนี่ยเป็นคนอ่อนน้อมแต่ก็แข็งแกร่งจิตใจดีและรักครอบครัว
แม้จะเคยผ่านประสบการณ์การมีคู่ชีวิตมาแล้ว แต่คุณแม่ก็เชื่อว่าทุกคนย่อมมีอดีตที่สวยงาม และไม่ค่อยสวยงามนัก หาก ค่ะ
นำมาเป็นบทเรียนก็จะทำให้ชีวิตสวยงามมากยิ่งขึ้นและจากการที่ครอบครัวคอยสังเกตความสัมพันธ์ของเจนี่กับมิกกี้
ก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นสนับสนุนกันและกันและอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เสมอ
ส่วนปลายปีนี้จะมีข่าวดีหรือไม่ก็ให้รอติดตามกันต่อไป
อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่สิริภานะคะก็ถือว่าเป็นการยืนยันนะว่าทางด้านคุณแม่เนี่ยออกอาการปลื้มสาวเจนี่อยู่ไม่น้อย
และเจนนี่เองก็ไม่ได้ตอบรับแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธเกี่ยวกับข่าวลือที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคนที่จะบอกได้แค่คนเดียวก็คือสาวเจนนี่นี่แหละ
แต่เมื่อวานก็เธอรีบไปงานต่อไงก็เลยแบบไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ยังไม่ชัดเจนน่าเสียดายเดี๋ยวรอถ้าเกิด
ว่าเจนนี่ไปโผล่ที่งานไหนเนี่ยนักข่าวเราจะต้องไปคว้าเธอมาสัมภาษณ์ให้ได้